กลับจริง
ในที่สุดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการรถกระบะก็ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการ
บทสรุปการเดินทางของตลอด สี่สิบห้า วัน สอง ทวีป สิบเจ็ด ประเทศ
รวมระยะทาง สองหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร
ที่ผ่านมาแล้วหลายหมื่นโค้งคดเขียว
กับขุนเขาที่ลาดชันนับพันๆลูก
ผ่านบทพิสูจน์บนทุกสภาพถนน

ขบวนคาราวานออกจากเมืองลินช์
สู่เมืองลิวิโน เมืองที่สวยงามกลางหุบเขา

ตามรอยเส้นทางสายไหมอย่างครบสมบูรณ์
ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่านี่คือช่วงล่างระดับโลก
เราก็ฝันว่ายังไงก็ตามเราต้องขอจบเส้นทางสายไหม
ให้ได้นะครับก็คืออิตาลีที่เวนิสเนี่ย
ผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าในโอกาสที่ทุกๆท่านได้มีโอกาสร่วมเดินทางกับเรานะครับ
วันนี้มาถึงที่นี่แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีในความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ
เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะความสามารถสมรรถนะของรถยนต์นะครับ
แต่เป็นความมุ่งมั่นความตั้งใจเป็นกำลังใจของผู้ขับขี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีตรงนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมาถึงวันนี้เนี่ยคงจะยากนะครับ
ไฮลักซ์รีโวคาราวานทิพย์บทพิสูจน์จริงระดับโลก
ยืนยันความสำเร็จกับบทพิสูจน์จริงระดับโลก
เหตุการณ์แห่งประวัติศาสตร์ที่จะถูกจารึกไว้
ท่ามกลางสื่อมวลชนและสักขีพยาน
สมรรถนะและคุณภาพที่มาพร้อมความสะดวกสบาย
ผ่านอุปสรรคต่างๆนานาของทุกสภาพเส้นทางทุรกันดาร
ทั้งความลื่นความร้อนของทะเลทราย
ความชันของเอ่อเทือกเขานะครับ

ความหนึบแน่นนะครับ ให้ความสมดุลนะครับในการขับขี่มากทีเดียวครับ
เครื่องยนต์นะครับยังตอบสนองต่อความต้องการ
โดยเฉพาะในช่วงของการเร่งแซงได้เป็นอย่างดีเช่นกันครับ
นั่งสบายพวงมาลัยควบคุมง่ายนะครับ
เส้นทางสายไหมการเดินทางระดับโลก
ทำให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความมั่นใจในทุกการขับขี่จริง
ที่แท้จริงกับบทพิสูจน์จริงระดับโลก
มาร่วมฉลองความสำเร็จของการเดินทาง
และเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่